ก็คงมีไปพักผ่อนบ้างครับแล้วก็แต่แต่ไม่ได้งดรับงานครับ
ก็คงจะเป็นช่วงสงกรานที่เป็นช่วงหยุดยาว
ก็คงจะเป็นช่วงนั้นแหละถ้าได้ไปนะ
เบลล่าไปด้วยไหมคะ เอ่อ

ชวนชวนหลายครั้งก็ชวน
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยตรงฮะ
ก็มีชวนแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้คอนเฟิร์มอะไร
ผมว่ามันก็น่าจะได้นะเพราะว่าเขาก็ลุยนะครับ
สวยสบายก่อนทำงานมาหนัก
ขี่คนเดียวก็น่าจะนะหลายคนแบบเหมือนแบบแบกชีวิตเขาไปอีกอะไรอย่างเงี้ย เหรอคะ โอ้โห